มาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากฟ้าฝนบ้างนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นที่สงขลาด้วยที่แพร่ด้วย
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันมาเริ่มที่แพร่ก่อนค่ะคุณผู้ชม
คือฝนตกถนนลื่นรถทัวร์ก็ลงมาจากเขา
แล้วจู่มีรถกระบะมาตัดหน้า
เลยทำให้รถทัวร์พลิกสามตลบเลยนะคะ
แต่ว่าคนที่อยู่บนรถเนี่ยสามสิบสองชีวิตรอดหวุดหวิดค่ะ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้กันหน่อยนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้ดูสภาพที่เกิดเหตุ
คุณผู้ชมยังเห็นถนนยังเปียกอยู่เลย
ก็ตรงจุดนี้ค่ะมันเป็นทางโค้งลงเขา
อยู่ที่แยกแม่แขมถนนสายเด่นชัยลำปาง
ตำบลบ่อเหล็กลองอำเภอลองจังหวัดแพร่
รถที่เสียหลักเป็นรถทัวร์ของบริษัทชัยพัฒนกิจ
ก็วิ่งสายเชียงใหม่แพร่ค่ะ
พลิกตะแคงอยู่ด้านล่างอยู่ห่างจากถนนสักประมาณยี่สิบเมตร
เจ้าหน้าที่ก็ต้องลงไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ สิบเจ็ด คน
แล้วก็เอาผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลทุลักทุเลเหมือนกันนะคะ

แล้วก็มีผู้บาดเจ็บที่เล่าให้ฟังเหตุระทึกนะ
เพราะว่าพอรถทัวร์มันพลิกลงไปตกเหว
มันไปค้างอยู่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง
แล้วก็ผู้โดยสารภายในรีบออกมา
คือตะเกียกตะกายออกมาจากรถนะฮะ
พอออกมาหมดปุ๊บเท่านั้นแหละฮะรถมันร่วงลงไปในเหวอีกสิบเมตร
ใช่ค่ะพลิกไปอีกสามตลบนี้แหละ
ทีนี้จากการสอบถามพนักงานขับรถทัวร์อย่างนายสุริยนต์แสนจันทร์
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่ผมออกจากต้นทางที่เชียงใหม่เนี่ยนะ
มีผู้โดยสารนั่งมากับผมเนี่ยสามสิบสี่คน
ทีนี้ผู้โดยสารไปลงที่ลำปางก่อนสองคนก็เหลือสามสิบสองคน
แล้วก็ตอนที่ขับรถลงเขาตรงนั้นมันเป็นทางโค้ง
ก็เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักด้วย
ผมก็ต้องค่อยขับวิ่งด้วยความระมัดระวัง
แล้วจู่มีกระบะวิ่งแซงหน้าแล้วก็หักตัดหน้ารถผมมา

รถผมก็เลยเสียหลักเพราะว่าถนนมันลื่น
ทีนี้หลุดโค้งลงข้างทางเลยนะคะแล้วก็พลิกตกเขาไป
ทีนี้นายพงรัฐพิรมรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่
ได้เดินทางมาเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลอง
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่มีผู้โดยสารที่ตกค้างอยู่ในรถ
ไม่มีผู้โดยสารที่ถูกรถทับเสียชีวิต
คือสามารถนำผู้โดยสารทั้งหมดออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ